รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่อง
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าวันนี้ยินดีต้อนรับทุกคน
เข้าสู่ไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

อีกไม่กี่วันจะเป็นวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
ขอให้ทุกท่านเดินเข้ามาในวัดของเราทำบุญไหว้พระกัน
และใครไปทำบุญวัดไหนทักกันมาได้ในเฟซบุ๊คของเราเลย
พูดถึงวันพระอภิษเคยได้ยินเรื่องหนึ่ง อะไร
เขาบอกไว้ว่า เป็นวันปล่อยผี ว่า ว้าย ไม่ใช่แม่ อันนี้พันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเหมือนที่บ้านเลย เห่าอย่างนี้ เลย ไม่ แม่ไม่รู้ตัวเลยนะเมื่อกี้แม่ทำอะไรอะ นี่ไงล่ะ
ไม่ใช่ผี ผีอันเมื่อกี้หมาป่า ใช่ใช่สิใครเจอก็เจอไปงั้นกำไม่ยุ่งนะไม่เอากลัว วันวันพระมันเป็นวันปล่อยผี เขาหมาป่าเขาเจอผีไง คุณแม่บอกว่าเรื่องนี้ไม่เชื่อ

ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันเนี่ย ประเด็นนี้ประเด็นโหรา

สัมผัสที่หกแรงเวอร์ อาจจะเป็นคุณผู้ชมก็เป็นได้
เตรียมตัวไว้ให้ดีเพราะวันนี้นักพยากรณ์ชื่อดัง อาจารย์คทาชินบัญชร เตรียมไปพบกับเขาได้แล้ว
งั้นไปพูดคุยกับอาจารย์คาทาชินบัญชรในช่วงโหราแซ่บ
สวัสดี สวัสดีครับ

มบ ปจบแม่บ้านประจันบาน
ต้องบอกสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งวันมงคลนะ ค่ะ

เรามาเริ่มจากคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมเลยดีกว่า

เดือนนี้เลยสิบถ้วยราชาคาทา

เพราะสิบถ้วยกับราชาคาธานี่หมายถึงการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับงาน
Of Cups ครองราชสมบัติได้เลื่อนตำแหน่งอีกแถมยังมีลูกมีการขยายครอบครัว

ความรักเนี่ยใครที่ยังโสดมีโอกาสเจอคู่ช่วงเข้าพรรษา
บุญเราไปทำบุญกับแม่เขาไปทำบุญกับ
พ่ออะไรอย่างนี้ พ่อกับแม่ปิ๊งกัน

สำหรับเรื่องการเงินเขาบอกว่าจะมีลาบลอยฟลุกเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเลยช่วง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กรกฎาคม
เด่นมากมีเกณฑ์การเงินเข้ามาดี
แต่ช่วงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่ต้องระมัดระวังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของหาย

รอบครอบหน่อย ต่อไป สิงหาแล้ว สิงหา

ผู้ที่เกิดเดือนสิงหาได้หกถ้วยสามคาถา
สามทหารเอก ผู้ชายสามคน อุ้ยอย่างนี้คบไม่ได้
ไม่ไหวอาจารย์รับไม่ได้อาจารย์ หนูหรือ
ไม่ไหว อันนี้ใครอะ เรื่องเกิดของคุณ ใช่หนูเหรอ ผู้ชายสามคนพ่อเอามาทำอะไรอะ เรา คุณพ่อพี่เอแล้วก็ ยังมี ลูก ไม่แน่นะ เอออย่างเงี้ยนะ
หรือน้องชายสามี มาช่วยกันทำงาน
ถ้วยกับสามกระทาสามทหารเอกแปลว่ามีผู้ช่วย
คือเป็นสามทหารเอกแปลว่าจะมีคนมาช่วยเหลือ
บริวารจะดีช่วยส่งเสริม
แล้วก็หกถ้วยบอกว่าจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนหรือคนในสังคมเก่า
รวมไปถึงเรื่องของครอบครัว
เรื่องความรักเด่นเป็นที่สุด
เขาบอกว่าจะได้มรดกหรือได้การเงินดี
และของที่ไม่แบบคิดว่าอยากได้มานานจะได้มาในช่วงเดือนกรกฎา

ขอให้เป็นมรดกดีอย่าเป็นมรดกหนี้เนอะ
ไปเลยค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนค่ะ
ได้สามประสูตรมีข่าวดีสามสิ่งได้พระลักษมีอีก
อันนี้ถวายด้วยดอกบัวสีชมพู
อันนี้จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและความร่ำรวย
ผู้ที่เกิดเดือนกันยาสามประสูตรมีโอกาสท้อง

ผู้ที่เกิดเดือนกันยายนมีโอกาสท้อง
รวมไปถึงมีลูกขยายครอบครัวการมีบุตรการซื้อบ้าน

และใครที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอความรักแบบโดยไม่คาดฝัน

แล้วสำหรับเรื่องงานดีใช่ไหมคะ?
เรื่องงานโดดเด่นมากเพราะว่าจะมีเกณฑ์ข่าวดีผู้ใหญ่
ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน
ถ้ามีโอกาสสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าสูงสุดเลย
อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินี่ สั้นๆเลยแล้วก็เนี่ยคุณพ่อดิฉันสวดทุกวันเลย คาถานี้ถือว่าดีที่
สุดนะฮะ ครอบคลุมนะคะ ค่ะต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคม ตุลาคมได้ไพ่หนึ่งดาบ แล้วก็ได้ไพ่เจ้าหญิงถ้วย เขาบอกว่าจะเจอรักกับคนที่อ่อนวัยกว่ากรุบกริบกรุบกริบ ค่ะ
การงานหนึ่งดาบจะได้เลื่อนตำแหน่งได้เปลี่ยนแปลงงานได้รับผิด

ที่น่าภาคภูมิใจ อ่าแล้วก็ประสบผลสำเร็จด้วยนะ ได้โชว์ฝีมือ แต่การเงินเขาบอกว่าได้มือซ้ายจ่ายออกมือขวา คือเข้ามามีสภาพคล่องแต่ว่าไม่ค่อยเหลือเก็บ แต่ไม่ต้องกังวลเราสบายๆเรามีคาถาเรียกทรัพย์สิทธิพุทธังกิจจังมะ ภูมิใจ ได้โชว์นะโชว์ฝีมือ แล้วการเงินนะคะ แต่ว่ามันต้องหมุนออกหมุนออก
ผู้คนไหลมาณชาลิติ สิทธิธรรมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมาณชาลิติ สิทธิสังฆังกิจจังมะมะเงินทองไหลมาณชาลิติศรีวลีจะมหาลาพังพวัน
ตุเม อ่างั้นต่อไปเลยค่ะสำหรับผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายนเด่นที่สุดในนี้ทั้ง สิบสอง เดือนนี้ถือว่า หนึ่งในสาม หนึ่งในสี่เลยเพราะว่าได้ไพ่เดอะซัน พระอาทิตย์ และหนึ่งเหรียญพระรามคืนสู่ราชสมบัติ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายน ดีจังเลยอะ
ความรักจะเจอจากผู้ใหญ่ส่งเสริมหรือเพื่อนคอยสนับสนุน
ระมัดระวังเล็ก เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร
อาจจะทำให้เราหงุดหงิดหัวใจหรือว่ามีเรื่องให้เสียเงินได้
ก็ไม่เป็นไรสวดบารมีสามสิบทัศน์นะฮะ
เป็นการน้อมนำความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสมเจ้าไว้กับตัวเรา

ไปเรียบร้อยแล้วค่ะกับห้าเดือนแรกนะคะ

ถ้าตอนนี้นะคะใครที่ไม่กี้ลืม
หยิบปากกากระดาษมาจดไว้เลยนะคะ